คุณผู้ชมครับเริ่มติดตามอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นรอบวันกันก่อนนะครับ
ในวันนี้ครับมีชาวบ้านออกมาร้องเรียนนะครับที่ปฐุมธานีครับ
บอกว่ามีสายสื่อสารครับขาดแล้วก็ห้อยลงมาตรงเตงครับ
ชาวบ้านนั้นไปประสบเหตุกันบ่อยครั้งมีการร้องเรียนไป
ยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ก็ไม่มีการแก้ไข

ชาวบ้านภายในหมู่บ้านซับกาดาหมู่สองตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองปทุมธานี
ร้องเรียนว่าภายในซอยด้านหลังโรงพยาบาลในพื้นที่
มีสายสัญญาณสื่อสารขาดและห้อยลงมาบนถนน
ทำให้รถจักรยานยนต์เกี่ยวสายไฟแล้วล้มลงอยู่บ่อยครั้ง
ที่ผ่านมาแม้จะแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไข แต่ก็ไร้วี่แวว
นายประจักษ์เทศลาบอายุ ห้าสิบเก้า ปีชาวบ้านในหมู่บ้านระบุว่า
เมื่อหกเดือนก่อนมีเสาไฟฟ้าหักโค้น
ทำให้สายขาดแล้วห้อยลงมาบนถนนจนเกิดอุบัติเหตุขึ้น
วอนให้ผู้เกี่ยวข้องเร่งเข้าไปสำรวจและแก้ไข

ที่จังหวัดฉะเชิงเซากู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ชนกับรถกระบะบนถนนสิริโสธรในพื้นที่หมู่แปด
ตำบลท่าสะอ้านอำเภอบางปะกง
ทำให้นายสมอาจฉัดเงินอายุ สี่สิบหก ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างได้รับบาดเจ็บ

ใกล้กันพบรถกระบะคู่กรณีจอดอยู่เลนขวา
ในสภาพด้านหน้าฝั่งขวามีร่องรอยเฉียวชน
คนขับรถกระบะระบุว่าก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถกลับบ้าน
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
รถจักรยานยนต์พ่วงข้างขี่ย้อนสอนมาด้วยความเร็ว
ทำให้หลบไม่พ้นจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ที่จังหวัดเพชรชบูรณ์เกิดอุบัติเหตุรถกระบะพุ่ง
ชนท้ายรถบรรทุกบนถนนสายสระบุรีลมศักดิ์
ในพื้นที่บ้านคลองปล้นน้อยตะบนบึงสามพันอำเภอบึงสามพัน
ทำให้รถกระบะพังยับเยินทั้งคันหลังคาเปิดออกเกือบทั้งแถบ
ภายในรถพบนายเกียรติศักดิ์เพิ่มสวัสดิ์อายุ สามสิบสอง ปีคนขับ
ถูกอัดติดคาพวงมาลัยมีบาดแผลที่บริเวณคิ้วขวา
ใบหน้าและศีรษะ ซึ่งดูจากสภาพรถ
กู้ภัยแทบไม่เชื่อว่าจะรอดชีวิตมาได้
ก่อนจะใช้อุปกรณ์ตัดทางนำตัวออกมาส่งโรงพยาบาล
คนขับรถบรรทุกระบุว่าก่อนเกิดเหตุขับรถออกมาจากบ้าน
เพื่อจะไปขนไก่ที่อำเภอศรีเทพแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
จู่รถกระบะพุ่งมาชนท้ายอย่างจังแล้วถลายไปไกลเกือบสามสิบเมตร
จึงรีบจอดรถและแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือ